ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะคะใครจะไปคิดว่าการนอนเปลเนี่ยอาจจะถึงอันตรายแก่ชีวิตได้
เพราะว่าเสาในการที่จะใช้ยึดเปรย์อย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ก็มีเด็กเนี่ยนอนเล่นอยู่ในเปรย์ซึ่งเป็นเสาปูนผูกเอาไว้แต่ปรากฏว่าเสาปูนมันฝังไม่แน่นอะ
คือฝังไม่ลึก อ๋อ แล้วปรากฏว่ามันก็ล้มลงมาทับเด็กจนเสียชีวิตเลยนะคะ
หน่วยกู้ชีพอบตสะอาดสมบูรณ์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุเสาล้มทับเด็กจนบาดเจ็บ
ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง บ้านหนองผือหมู่สี่ ตำบลโนนตาล อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นยกสูงพบน้องบูมเด็กชายวัยสี่ขวบนอนหมดสติ
มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะยาวประมาณห้าเซนติเมตรและเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลค่ะแต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยไม่มีชีพจรแล้ว
สำหรับจุดเกิดเหตุพบเปลตาข่ายเปื้อนเลือดค่ะผูกติดกับเสาปูนที่ยาวประมาณสี่เมตร
กว้างห้านิ้ว มีเชือกเปรย์ผูกติดกับเสาด้วยอยู่ที่หน้าบ้าน
ซึ่งญาติของเด็กที่เสียชีวิตเล่าว่าผูกเปลนอนให้หลานนอนเล่นตามปกติทุกวันเนี่ยแหละค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมเสามันถึงล้มลงมาแล้วไปทับหลานจนถึงขั้นเสียชีวิต
สาเหตุส่วนหนึ่งค่ะคาดว่าเสาคงไม่ได้ฝังลงไปในดินลึกเนี่ย
เสาตัวนี้นะคะและดินบริเวณนั้นคงไม่แน่น
ประกอบกับมีฝนตกหนักก่อนเกิดเหตุอาจจะทำให้ดินมันเคลื่อนตัว
เสาเลยล้มจนเกิดอุบัติเหตุสลดดังกล่าวนะคะ ย่าผู้เสียชีวิตก็เล่าว่าเลี้ยงหลานชาย
ตั้งแต่อายุแค่สามเดือนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แค่สามถึงสี่เดือนค่ะ
ก่อนจะสร้างบ้านพระก็ได้ให้ทำพิธีสูตรถอดสิ่งไม่ดีออกแล้ว
ตามความเชื่อของชาวบ้าน ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้ขึ้นกับหลานชายอันเป็นที่รัก
น้องบูมเป็นเด็กดีนะคะว่านอนสอนง่าย ถ้าหากชาติหน้ามีจริง
ขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของย่าอีกนะคะ ส่วนแม่ของเด็กที่เสียชีวิตก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เอานมไปป้อนลูกคนเล็กค่ะก็อยู่ห่างไปประมาณสิบเมตร
จากนั้นเธอได้ยินเสียงเสาล้มลงมาก็รีบวิ่งมาดู ปรากฏว่าเคราะห์ร้ายเพราะว่าเสาล้มทับลูกชายพอดีนะคะ
ตะโกนเรียกคนมาช่วยกันยกเสาออกเธอตกใจมากค่ะเข่าอ่อนแทบใจสลาย
ก่อนเกิดเหตุคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเนี่ยมาเล่าว่านอนแล้วหลับฝันไป
ว่าจะมีคนมาจับตัวเขาพร้อมพี่และน้องค่ะจะพาไปปล่อยที่ไหนที่นึงเนี่ยแหละ
คุณแม่บอกไม่คิดเลยว่าสิ่งที่น้องเล่าหรือสิ่งที่น้องฝันเนี่ยมันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรนะคะ
ฟังเสียงของแม่หน่อยค่ะ
ความฝันค่ะว่าจะมีคนเอาไปปล่อย
มีพี่บูมพี่ภูมิแล้วก็พี่เพียวเอาไปปล่อยแล้วเขาว่าเขากลัวมากเลย
เหมือนเหมือนมีคนไปปล่อยไว้เป็นคนไปปล่อยเอาไปเขาไปปล่อยค่ะ
เขายังรับรู้ได้เลยพูดอะไรกับเขา ว่าทุกคนเขาทุกคนรักเขามาก
ตรวจต้องทดนตรดก
ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้น้องบูม
มาเป็นลูกเป็นย่าเป็นหลาน
กับยาอีกคือเขา นะ

บ่มีสิ่งใดที่มาทดแทน น้องบูมได้
เลี้ยงด้วยตัวเองบอกว่าไม่มีอะไรจะมาทดแทนน้องบูมได้นะคะ
ซึ่งย่าผู้เสียชีวิตก็ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์กับชาวบ้าน
ถ้ามีเด็กเล็กมีลูกเล็กเนี่ยนำไปไปผูกนอนเล่นตามเสาหรือต้นไม้
ต้องตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงให้ดีนะคะ
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำกับลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ